ติดตามรายงานสดพิธีบำเพ็ญกุศลครบหนึ่งปีแห่งการจากไปปอทฤษฎีในบันเทิงไทยรัฐวัน
พุธที่ สิบแปด มกราคมนี้ เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที ทางไทยรัฐที